อาจารย์ผู้แปลภาษามือมาอยู่ที่หน้าจอทีวีตอนนี้แล้วนะครับ
ส่วนสถานการณ์โควิดบ้านเราประเทศไทยปีที่แล้วเราก็โควิด
ปีนี้โควิดแล้วมันพัฒนาไปอีกขั้น
ด้วยโอมิครอนฮะโอมิครอนบ้านเราประเทศไทย
ทะลุไป หนึ่งพัน รายแล้วครับ มันดุเดือดไหม ค่ะ
เมื่อวานนี้นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ทะลุ หนึ่งพัน รายไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย ติดจากต่างประเทศ หกร้อยยี่สิบ ราย
อันนี้เข้าใจแต่ติดในประเทศเนี่ยฮะห้าร้อยยี่สิบห้ารายแปลว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่แล้วในประเทศเนี่ย
ติดกันในประเทศเยอะมากขึ้นแล้วคิดว่าไม่เกินวันสองวันนี้
ในประเทศอาจจะมีตัวเลขมากกว่าที่ติดมาจากต่างประเทศด้วยซ้ำ
จังหวัดที่ติดมากสุดก็คือกรุงเทพมหานครครับตามด้วยคลัสเตอร์จังหวัดกาฬสินธุ์
แล้วก็ภูเก็ตภูเก็ตอีกประมาณสักร้อยกว่ารายส่วนตัวเลขโควิดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตัวเลขโควิดติด สามพันสิบเอ็ด ราย ใช่ฮะ ตายเนี่ยสิบคนฮะเป็นสถานการณ์ล่าสุด นี่ สวิงนะคะ นะคะ
ตัวเลขล่าสุดก็คือช่วงเช้าวันนี้นะครับหนึ่งมกราคมส่วนการฉีดวัคซีน
เป็นตัวเลขของวันสุดท้ายพอดีเลยตัวเลขของวันสุดท้ายเมื่อวานสามสิบเอ็ด
ทะลุเป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดสเรียบร้อยแล้วครับ
เรื่องของโอมิครอนที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้เนี่ย
คือทางการโดยเฉพาะสวบค

แล้วก็เร่งฉีดเข็มสามให้เร็วที่สุด
การส่งสัญญาณแบบนี้แปลว่าจะล็อกดาวน์หรือเปล่านะคะ

ทางการขอยืนยันว่าไม่มีการล็อกดาวน์แน่นอน
เรื่องนี้เปิดเผยมาจากพลเอกสุพธมาลานิยมนะคะ
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.

เพราะลุงตู่เป็นผอสบคชุดใหญ่
ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการ
บริหารสถานการณ์โควิดหรือผอสปกสบคนะคะ
พลเอกสุพธบอกว่าคือตอนนี้เราอยู่กับมัน
โควิดสิบเก้าเนี่ยกี่ปีแล้วอะเข้าสู่ปีที่สามแล้วใช่ไหม

ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้กับมันแล้วทำความรู้จักกับมันแล้ว
และที่สำคัญเรื่องของทีมงานมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นแล้วยืนยันว่าแม้ว่าจะมีการแพร่ระบาดของ
โควิดสิบเก้าสายพันธุ์โอมิครอน
ก็จะไม่มีการล็อกดาวน์นะคะ
ไม่มีการล็อกดาวน์แม้ว่าจะมีการสั่งให้
บางหน่วยงานตอนนี้คือขอความร่วมมือดีกว่า
แล้วก็เดี๋ยวมาประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่ง

ถ้าเกิดว่าหลังปีใหม่กลับมาจากปีใหม่แล้วเนี่ย

ท่านบอกว่าไม่กลับไปล็อกดาวน์ทั้งประเทศแล้วนะคะ

จะมีแผนมาตรการอย่างอื่นในการแก้ปัญหารองรับ

อาจจะมีล็อกบางพื้นที่ที่มีการระบาดหนักจริง

นะคะ อันนี้จบไปได้คำตอบแล้วนะ

ทีนี้ป่าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมนะคะคุณผู้ชม

ปาเต็ดดี้คือจะบอกว่า

ประกาศขอยกเลิกสี่งานใหญ่ที่เตรียมไว้นะคะ

ก็คือโควิดสิบเก้าที่มันแพร่ระบาดโดยเฉพาะสายพันธุ์ใหม่นะคะ

ยกเลิกเทศกาลดนตรีเฉียงเหนือเฟส
ที่กำหนดจัดก็คือห้ากุมภาพันธ์ที่จังหวัดขอนแก่น

ขอยกเลิกอันนี้อันนี้ไปแล้วค่ะเมื่อสักครู่

ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์เมื่อสักครู่ก็ขอยกเลิกเหมือนกันนะคะ
เทศกาลดนตรีพุ่งใต้เฟส
ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า มีนาคม
ที่หาดใหญ่สงขลาก็ยกเลิกเหมือนกัน
อันนี้สี่งานหลักสี่งานใหญ่ที่ขอยกเลิกนะคะ

ก็เลยต้องยกเลิกงานที่เตรียมไปก่อนนะคะ
ขอโทษศิลปินทีมงานพ่อค้าแม่ค้าที่เตรียมการ
ขายของแล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้อง
ถ้าโควิดทำตัวดีขึ้นจะกลับมาใหม่เดี๋ยวนะ
จะกลับมาจัดงานใหม่หรือโควิดจะกลับมาใหม่
อย่ากลับมาเลยโควิดนะ นะฮะ
แต่ว่าหลังจากที่โพสต์แบบนี้แล้วทุกคนก็ไปให้กำลังใจนะคะ
บอกว่าคือมันมีข้อความหนึ่งนะที่บอกว่าการแพร่ระบาดในแอฟริกา
ต้นทางลดลงอย่างมีนัยสำคัญปาเต็ดแกก็เลยบอกว่า

ไกลเกินไปไปไม่ไหวนะคะปาเต็ดค่ะ
เอาเป็นว่าสี่งานหลักของปีนี้ยกเลิกไปก่อน